ได้ไหมเออนะคะคุณบัวสโรชาน้องสาวของคุณบีมเออนั่นแหละ
ตอนนี้คลอดลูกชายอันนี้เป็นแฝด
ผู้ชายเลยนะคะได้ผู้ชายสองคนเลยเออก็ดีนะเราก็
สนใจนะ คือเหมือนแบบท้องที่เดียวได้แบบสองเลยใช่ไหม
เขาคิดกันโอ้ยแฝดเก่งเนอะเดี๋ยวนี้นะคะ
เราเจอหน้าคุณแม่ลูกอ่อนนะคะแต่ว่าสวยเชียวนะ

เมื่อไหร่คุณบีมจะตามมานะคะ
บอกว่าพี่บีมเมื่อไหร่จะตามมาในการมีลูกนั่นเอง

คุณบัวก็แซงหน้าไปก่อนนะคะแต่ว่าคุณบีมเนี่ยก็เหอะล้านนะคะ
สร้อยทองนะจ๊ะเต็มที่กันไปเลย
ที่สำคัญค่ะบัวยังเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่า
กว่าจะได้ลูกแฝดมาเธอเสียใจนะเพราะว่าท้องลมมาถึงสองรอบ
คุณคิดดูสองรอบนี้ไม่ธรรมดานะคะแล้วก็ทนมากว่าหกปีด้วย
กว่าจะได้ลูกแฝดคู่นี้มาค่ะสุดยอดเลยค่ะคุณแม่
เพิ่งเป็นคุณแม่เพิ่งคลอดลูกสี่เดือน
เพิ่งเป็นคุณแม่ลูกอ่อนมากเลยค่ะ

จริงเหรอขอบคุณมากเลยเพราะตอนนี้ก็โบทงโบท็อกอะไรไม่ได้เลย
ก็แบบมีคนช่วยเลี้ยงด้วยมีคุณตาคุณยายมาช่วย
คือแบบนั่นแหละก็คือฝ่าฟันมาหลายสิ่งอย่างมากจริงกว่าจะได้น้องมานะคะ
พอได้ก็เลยอาจจะแบบด้วยออร่าความดีใจแม้ได้สมใจสักที

แล้วก็เคยแบบท้องลมมาสองรอบ
ก็ร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างนี้

ใกล้แล้วเพราะว่านางเป็นประเภทแบบปิดท้ายไง
เพราะว่าแต่งงานก็แต่งงานเป็นคู่สุดท้ายใช่ไหม

จะได้มาเป็นเพื่อนกับแฝดไง

พอมีทีเดียวจะได้แบบโอ้ทำเป็นหมดแล้ว

เพราะว่าน้องบอกว่าทุกคนก็มีกันไปหมดแล้ว

ครอบครัวแบบสุขสารมีเด็กมาวิ่งเล่นแบบนี้
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากมีลูกด้วยนะ